ต่อเนื่องกันที่จังหวัดเลยเลยนะคะเพราะว่าเทศกาลสงกรานต์ของชาวอำเภอนาแห้วเนี่ย
วันนี้เขามีการจัดประเพณีแห่ต้นดอกไม้ซึ่งชาวบ้านเขาก็จะมารวมตัวกัน
ทำต้นดอกไม้เนี่ยจากไม้ไผ่ที่เขาบอกว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลย
หลังจากนั้นทำเสร็จแล้วเขาก็จะเอาไปแห่ในช่วงค่ำวันนี้ที่วัดศรีโพชัยนะคะ
บรรยากาศจะเป็นอย่างไรบ้างไปติดตามกันกับคุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากอำเภอนาแห้วเลยค่ะ
ประเพณีสงกรานต์แบบวิถีไทยวิถีพุทธของชาวอำเภอนาแห้วจังหวัดเลย
วันนี้บรรยากาศคึกคักเป็นพิเศษค่ะ ซึ่งตอนนี้ดิฉันยืนอยู่ใจกลางของหมู่บ้านแสงพานะคะ
ชาวบ้านกำลังช่วยกันทำต้นดอกไม้ค่ะ เพื่อที่จะไปร่วมประเพณีแห่ต้นดอกไม้ที่วัดศรีโพชัยในค่ำคืนนี้ค่ะ
ชาวบ้านตำบลแสงพาออกจากบ้านไปหาไม้ไผ่เพื่อนำมาทำต้นดอกไม้ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ
ไม้ไผ่ที่นำมาเป็นต้นดอกไม้นั้นก็คือไม้ไผ่บงที่มีขนาดใหญ่นี่เองค่ะ
ชาวบ้านที่เป็นผู้ชายนะคะก็จะออกไปตัดไม้ส่วนผู้หญิงก็จะแบ่งหน้าที่ไปเก็บดอกไม้
เพื่อนำมาประดับตกแต่งต้นดอกไม้ค่ะเมื่อได้ไม้ไผ่บงมาแล้ว
ไม้ทุกลำจะถูกนำมาเป็นเสาแกนกลาง มีคานสำหรับแบกหามและยึดทุกอย่างให้ติดแน่น
เชือกที่ทำมาจากไม้ไผ่หรือที่เรียกกันว่าไม้ตอกนั่นเองค่ะ
จากนั้นชาวบ้านก็จะใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ถูกถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษ
ร่วมกันประกอบโครงสร้างของต้นดอกไม้ ประเพณีแห่ต้นดอกไม้ที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน สี่ร้อย กว่าปี
ชาวแสงพามีความเชื่อนะคะว่าการทำต้นดอกไม้เพื่อเป็นพุทธบูชาในวันสงกรานต์นั้น
ถือเป็นสิริมงคลกับชีวิตอย่างยิ่งค่ะ นอกจากนี้ยังเป็นการแสดงให้เห็นถึงความศรัทธาและความสามัคคีของชุมชน
ตำบลแสงพาอำเภอนาแห้ว ที่ยึดมั่นในพุทธศาสนา ชุมชนจะร่วมกันทำต้นดอกไม้ให้มีขนาดสูงใหญ่
โดยต้องช่วยกันทำให้แล้วเสร็จภายในวันเดียวค่ะ ขณะเดียวกันประเพณีสงกรานต์ที่วัดศรีโพชัยปีนี้นะคะ
กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมได้ร่วมกับวัดและชุมชนชาวบ้านในพื้นที่
ส่งเสริมกิจกรรมพลังบวร บ้าน วัด โรงเรียน เพื่อสืบทอดประเพณีสงกรานต์ในวัด
รวมไปถึงท่องเที่ยวเชิงวิถีไทยวิถีธรรมอีกด้วยค่ะ
ค่ะและก่อนที่ต้นดอกไม้จะแล้วเสร็จนะคะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับช่างภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะ
ที่มีประสบการณ์การทำต้นดอกไม้มากว่า สี่สิบ ปีค่ะ ช่างไพจิตรคะ
การทำต้นดอกไม้ที่นี่ทำไมจะต้องทำให้สูงถึงยี่สิบสามเมตรคะ ครับ
เพราะว่าการทำต้นดอกไม้ของชุมชนของเรานะครับ กว่าจะทำใหญ่ทำสูงได้ก็ต้อง
ขอความจากร่วมมือจากทุก ผู้ทุกคนทุกหมู่ทุกเหล่าคือทั้งผู้เฒ่าผู้แก่และวัยรุ่นและ
คนวัยคนกลางคนนะครับ ถ้าเราไม่ร่วมมือต้นดอกไม้ใหญ่มันจะไม่เกิดขึ้นได้
เพราะความสามัคคีของชุมชนของเราครับแล้วก็ไม่มีใครเหมือนใคร
ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใครครับใหญ่ที่สุดในโลกครับ
หาดูไม่ได้ไม่มีอยู่ที่เดียวคือที่ ตำบลแสงพาอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยครับ
ที่เดียวครับ ค่ะ ค่ะและนี่ก็คือพลังความร่วมมือร่วมใจ
ความสามัคคีในชุมชนของชาวตำบลแสงพาอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยนะคะ
ก่อนที่จะมีประเพณีแห่ต้นดอกไม้ที่วัดศรีโพชัย
ในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันนี้ค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามความสวยงามตระการตาได้นะคะ ดิฉันพัชรวรินทร์
พัชรประภานันข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยค่ะ